น้องแอนแอนชิลีนี่ครับโอ้โหนี่เป็นหนึ่งในตัวเต็ง

ใช่ไหมฮะดูสวยมั่นใจนะสง่างามมากนะครับ
เธอเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย ยี่สิบสอง ปี
นี่ครับ ตอนที่สวมใส่มงกุฎเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่สวยจริง ๆ นะฮะ
ส่วนรองอันดับหนึ่งเนี่ยคือ ทาริน่าโบเทสนะครับเป็นสาวงามลูกครึ่งไทยแอฟริกาใต้
วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ขณะที่ อีกคนนึงนะครับ เป็นรองอันดับ สองเนี่ยนะฮะ
ก็คือ น้องมดนนทิยาสุวรรณแสงสาวงามจากนครราชศรีมาเมืองย่าโม
วัยสิบแปดปี นี่คือน้องมดนะครับ เดี๋ยวฟัง น้องแอนหน่อยนะครับ
มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะคนล่าสุดเนี่ยฮะ
สำสำหรับแอนชิลีมงสามมาไหมคะ มงสามมาแน่ อ่า ครับ ก็จัดประกวดที่สวนนงนุชนะปีนี้ประกวดที่สวนนงนุชที่ชลบุรีนะฮะก็ไปเที่ยวกันได้นะสวนนงนุชนะ คือหลายคนก็บอก หมายถึง Miss Universe มงกุฎต้องมาแน่ ค่ะ
โอ้โหไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเลยช่วงนี้พยายามที่จะหาทางไปเที่ยวกันอยู่เรื่อยเลยนะ